ขยับกลับมาที่หน้าจอทีวีท่านต้องชมข่าวนี้ด้วยตัวท่านเองฮะ

นำประเทศ ดังนั้นลุงตู่บอกเอาละรู้สึกเจ็บปวดแหละแต่ไม่หวั่นไหวกับทุกคำด่าตบตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บ

ลุงตู่เมื่อวานนี้ก็คือประชุมพิเศษนะฮะ
กับทางทีมเศรษฐกิจของรัฐบาล

อย่างเป็นทางการจากการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้
หลังประชุมเมื่อวานลุงตู่ก็มีการแถลงอีกครั้งหนึ่ง
แถลงอย่างเป็นทางการเรื่องของสถานการณ์
หลังจากมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาไป
คือราชกิจจาตีหนึ่งคนด่าตะลึงไปเลย
ด่าข้ามวันข้ามคืนลุงตู่เอาละ
ด่าก็ด่าก็เข้าใจ แต่คำไม่สุภาพเนี่ย โอเค
ขอเก็บไว้แล้วปล่อยผ่านไปก็แล้วกัน
อันไหนที่มันจะเป็นข้อขัดแย้งหรืออันไหนที่จะเป็นข้อวิจารณ์
ตรงไปตรงมาลุงตู่จะเก็บเอาไว้
เพื่อทำงานให้ดีต่อไปและขอยืนยัน
ลุงตู่คือนายกไงรักประชาชน
ต่อให้ด่ามากมายขนาดไหนในฐานะนายกรัฐมนตรี
ก็ต้องทำหน้าที่นี้ต่อทำทุกอย่าง
แต่สิ่ง ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ ไม่ใช่ ลุงตู่ แถลงปกติฮะ เพราะวันนี้ผมพูด แล้วไงวัน ที่อภิปราย ไม่ไว้ วางใจไงว่า เป็นกา
สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วคนเนี่ยเอี้ยหูฟังว่าอะไร
ประชาชนรักอย่าง ลุงตู่พูดคำว่านะจ๊ะนะจ๊ะ

วันศุกร์นะผมอ่านข่าวเย็น
ก็ทีมงานบอกว่าพี่ท่านนายกออกมาแถลงแล้ว
ไอ้เราโปรยไปสักเครียดเลย เดือดเลย
โปรยไปสักเครียดเลยคุณผู้ชมครับล่าสุดนายกรัฐมนตรีนะฮะ
เราจะประกาศล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน

สด สัมภาษณ์ออกมาเสร็จปั๊บหัวเราะกันคลึกคลื้นเลยนะจ๊ะ
มีหยอกล้อกันอะไรอย่างนี้คือคือท่านนายกด้วยความเคารพฮะ
กับทีมที่ดูภาพลักษณ์ท่านเนี่ย
ช่วยดูความรู้สึกของประชาชนด้วย
นี่มันบุคลิกท่านนายกหวานด้วยความหวาน
คือท่านจะหยอกเอิญกับนักข่าวในธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
ผมเข้าใจได้ผมก็เป็นนักข่าวธรรมเนียบรัฐบาลมาก่อน
แต่ไอ้ภาพที่มันออกสู่ประชาชน
คิดดูประชาชน กำลังนั่งรอ ฟังว่าจะล็อกดาวน์ไม่ ล็อกดาวน์เพราะวันนี้ผมพูด แล้วไงวันนี้ย้ำแล้ว วันนี้ไงว่าเป็น

อ่าไม่เป็นไรล็อกดาวน์ก็เดี๋ยวมี

ก็ อย่างนี้ก็ให้ ประชาชน เขา รู้สึกบ้างนี่ให้ ผม ดูแลให้เขาได้ มากที่สุดผมก็จะ
นั่นแหละฮะสิ่งที่ ตั้งแต่ วันที่ สด วันนั้นเรามาบริจาคทุกภาค ทุกคนช่วยกันหมด

คำว่านะจ๊ะจิจ๊ะหวาน
ยังคงมาอยู่คนเลยด่ากันโขมเลยเดี๋ยวฟังท่านนายกอีกทีนะจ๊ะ ค่ะ ต้องเห็นใจนะรัฐบาลนี้ยืนยันว่าผมดูแลเต็มที่ แล้วรับฟังความเห็นของทุกคนไม่ว่าจะ รับฟังรับฟัง
ชอบไม่ชอบผมก็มาฟังมาดูทั้งหมดนั่นแหละแต่ผมว่าดูว่าอันไหนไม่ทำได้ผมก็รับมา แต่ถ้าไม่เป็นประโยชน์ผมก็ไม่อยากจะดูอะ ถ้ามันในเชิงสร้างความเกลียดชัง

เวลาเนี้ยบ้านเมืองมันต้องมันต้องเป็นอย่างนี้นะ ผมไม่รังเกียจ
ใครเลยนะ เพราะผมถือว่าคนไทยทุกคนเป็นคนไทย หลายอย่างผมก็ก็ก็เสียใจอยู่เหมือนกัน
ที่หลายคนก็ใช้วาจากริยาไม่สุภาพ
มันควรไหมในประเทศไทยวันนี้

แต่ผมก็อดทนอยู่แล้ว
โอเคนะจ๊ะเห็นใจซึ่งกันและกันแหละ

ถ้าไม่เห็นใจซึ่งกันและกันมันก็ไปไม่ได้

การเมืองก็ขอไว้เถอะอย่าพึ่งเลย ผมไม่
ผมจะหวั่นไหวอะไรผมยืนอยู่ตรงนี้

ผมเคยบอกแล้วว่าผมก็จะทำของผมให้ดีที่สุด
ตราบใดที่ผมยังยังทำได้

รักอย่างเจตนารมณ์บริสุทธิ์

มีอะไรผมดูแลให้เขาได้มากที่สุด
ผมก็จะแสดงความร่วมมือจากทุกท่าน

อุตะนะจ๊ะตั้งแต่ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่
นี่เป็นผู้ชายคนที่สองที่สารภาพรักดิฉัน
รักแบบบริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทน

ใช่ อ่าแล้วชอบไหมล่ะจ๊ะ

คือพูดอย่างนี้เนี่ยหลายคนบอกถ้าหากวันนี้ท่านทำเศรษฐกิจดีนะ
คำว่านะจ๊ะจะเป็นคำที่แบบดังระดับโลก
ใช่ ไปไปมาวันนี้เนี่ยมันคนละสถานการณ์ฮะ
ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
แฮชแท็กนะจ๊ะเนี่ยร้อนแรงมากฮะ
ยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่จนกระทั่งวันนี้ก็ยังเป็นอันดับหนึ่ง

อย่าดูเด็ดขาดลุงตู่เข้าตึกไทยด่วน
ลุงตู่เข้าตึกไทยด่วนเพราะว่ามีคู่แข่งนะจ๊ะที่มาอันดับหนึ่ง
วันนี้มีคู่แข่งก็คือนะจ๊ะคุณพ่อคุณสิ

เออนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
นี่ร้อนแรงขนาดนี้คือหลังจากลุงตู่นะจ๊ะนะจ๊ะ ไอ้ฝั่ง โอ้โหเนี่ย
คนที่ฟังนะจ๊ะมาแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยชอบใจ

ก็น่าจะ เอออย่างนี้แหละ
ก็เราพวกเราหยาบไม่สุภาพ
นี่มาจากเทรนด์ทวิตเตอร์คุณนัทพงศ์ฮะ ร้อนแรงขนาดนี้ ครับครับ

เอาล่ะจากนะจ๊ะหรือนะจ๊ะคุณพ่อก็แล้วแต่
งานนี้เนี่ยคนดังหลายคนก็ออกมาถล่มผ่านโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นเบสนัทศิษย์นักแสดงกับดีเจ
ทวิตเตอร์เดือดมากฮะรอบนี้ทวิตเดือด

ใช่ บอกว่าขอให้ครอบครัวประยุทธ์ประยุทธ์ไหนท่านไปนึกเอง
ขอให้ครอบครัวประยุทธ์มีคนติดโควิด
เหมือนที่ป้าผมติดโควิดจนตายข้อความแรก
อีกข้อความหนึ่งพวงหลีด เดี๋ยวจะส่งคำว่านะจ๊ะ
แล้วส่งไปให้ด้วย ส่งไปให้ก็ที่แช่งแรก
คือเขาคือผู้สูญเสียแล้วนี่คือต้องยอมรับเลย

แช่งเลย นี่คนแรกเบสใช่ไหมฮะเบสนัท
อีกคนนึงวีวีโอเล็ตเยียวยาด้วยนะจ๊ะ

น้องวีปกติไม่ค่อยออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองใช่
ตอนนี้มาแล้วคือตอนนี้คนที่เราจะไม่คาดคิด

เมื่อวานนี้แม่มามาช่าก็ยังออกมาเลย
อีกคนนึงเต้ยจรินพรแฮชแท็กสั้น

แฮชแท็กคำนี้เลยคือให้มันอยู่เทรนด์ทวิตเตอร์

ฝากร้านและใครพอมีกำลังช่วยซื้อกัน
แต่อยากขอคำเดียวห้ามพูดคำว่านะจ๊ะ

คือมันกลายเป็นคำแสลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเพราะอะไร
หนึ่งในคนที่เป็นตำนานมือขวา
คู่บุญบารมีกับพี่หนุ่ยอำพลลำพูนกบไมโคร
พี่กบไมโครออกมาพูดถึงคนสองคนด้วยกัน

ป้าแต๋ว ป้าแจ๋วป้าแจ๋ว ป้าแต๋ว ป้าแจ๋วค่ะ
แจ๋วยุทธนาอีกคนนึงก็พูดฟาดไปกับลุงนั่นแหละ
เรื่องอะไรป้าแจ๋วเคยพูดมาเมื่อไม่กี่วัน
หลังจากที่มีการออกราชกิจจาแล้วมันถ่ายละครไม่ได้
แจ๋วเนี่ยมองโลกสวยมากโลกสวยคือเออไม่เป็นไร

เพราะว่าสถานการณ์มันเหมือนเป็นสถานการณ์ระดับโลก
ป้าแจ๋วพูดอย่างนี้นะฮะไปไปมาพี่กบไมโครหรือ
ไกรพบจันดีโพสต์ตรงถึงป้าแจ๋วเลย
แจ๋วโควิดเนี่ยเจอกันทุกประเทศในโลก
แต่โควิดมันจะแก้ได้ด้วยปัญญาของผู้นำประเทศนั้นๆ
ผ่อนหนักเป็นเบาได้และจะพาประชาชนฟันฝ่าได้

แบบนี้เลยรู้ไหมว่าการแก้ปัญหาช้าไปหนึ่งก้าว

เพราะคนตายทุกวันตายจากตัวติดไวรัสเอง
ตายจากความปัญหาเศรษฐกิจและฆ่าตัวตาย
และยังจะมีคนออกมาคื้นเคลงนะจ๊ะ

นะจ๊ะออกทีวีอีกแบบนี้ไม่เห็นหรือครับพี่แจ๋ว
พี่ไม่โทษใครก็ไม่เป็นไรแต่ผมโทษพี่
เอาใหม่พี่กบ คือป้าแจ๋วไม่โทษลุง
แต่พี่กบเนี่ยโทษพวกพี่เพราะอะไร
พวกพี่เป่านกหวีดไงแล้วเอาเขาออกมาเนี่ย
คือพี่กบบอกเลยนายกไร้ศักยภาพ
เอามาทำงานแบบนี้พี่กบทิ้งท้ายคำนี้
แจ๋วอุดหูด่วนเลยฮะพี่กบทิ้งท้ายบอกพี่แจ๋วครับ
อดีตนกหวีดหลายคนเขาตาสว่างหมดแล้ว
แต่พี่ยังมองอะไรไม่เห็นสักที
พี่เป็นอะไรครับผมอยากรู้
คือพี่กบมาร้อนแรงขนาดนี้นะฮะ

ผลสืบเนื่องมาจากการแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ผลสืบเนื่องมาจากการประกาศราชกิจจานุเบกษาฮะ